เลยค่ะข่าวนี้เกมคาจีวอนจริง
เมื่อกี้ท้ายเบรกที่ดอมบอกไว้ไงเรื่องของการถามหายาบ้า
ขาย ที่ไหนอะ โยม โยมขายที่ไหน เออ ห่มจีวรอยู่ ใช่ ไปถามแบบนี้ กับสายลับโดนสิ เออ
แล้วเราเสพยาเสพติดไหม เสพอยู่นะ เสพนะ ชัดเจนนะ เสพประเภท ก็เสพอยู่ ครับ
ไหน อ่าแล้วเราเสพประเภทไหนล่ะ เราเสพอะไร เราใช้ยาประเภทไหน ยายาอะไรล่ะเขาเรียกอะไร ยาบ้าเราเสพหนักไหมวันละกี่เม็ด ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้ ยาเม็ดเม็ดนี่แหละ ยาบ้าอะไร

แหมพอเขาถามว่าเสพประเภทไหนก็เม็ดนี่แหละ

ท่านรู้ว่าคำถามข้างหน้าจะเป็นอะไรก็เลยตอบคำถามข้างหน้า

นี่แหละคุณผู้ชมนี่คือพระสุชาติเสือเหลือง

ผู้ชายแต่งกายคล้ายพระหรือพระ

พระสุชาติเสือเหลือง

เป็นชาวหนองโดนที่สระบุรี
แล้วเจ้าหน้าที่ชุดป้องกันยาเสพติดเนี่ยนะ
ที่ลบบุรีคุมตัวได้

แหละค่ะว่าเสพยาบ้ามาจริง

ตอนแรกบอกว่ามาจากวัดวัดหนึ่ง
สระบุรีเนี่ยอัตมาจะมาขอจำวัด

โดนซ้อนแผนสิคะแบบนี้ลองฟังหน่อยค่ะ
ห้าท่าน ทำไมต้องเสพครับ

อ่าเดี๋ยว หาท่านเอาผมถามนะท่าน
เดี๋ยว เดี๋ยวลากไปฟัง
ฮะ ไปฝั่งนู้นแล้วก็เอาไปทำงาน ทำงาน

ข้อบรรยัติไม่มีนะผมว่านะ

ก็คือถ้าตอบคำถามว่าทำไมต้องเสพเสร็จใช่ไหม

อันนี้คนละอย่างเลยนะครับเนี่ยค่ะ
จากการตรวจพบใบสุทธิ

แต่ชื่อไม่ตรงกับพระสุชาติ

สวมใบสุทธิเหรอ แล้วใบสุทธิใครอะ

ชุดจับกลุ่มเนี่ยก็รายงานเรื่องไปยังสำนักพุทธที่จะ
ลบบุรีแล้วก็ประสานกับฝ่ายปกครองป้องกันอำเภอเมืองลบบุรี
ค่ะแล้วนำตัวไปศึกกับพระอุปชา ก็หลังจากนั้นก็ต้องส่ง
ตัวไปบำบัดยาเสพติดต่อไปนั่นแหละอืมสรุปเป็นพระจริง
แต่ใบสุทธิชื่อไม่ตรง อย่าง เงี้ยเหรอค่ะ โอ้ อันนั้น อันนั้นไม่ต้องต้องไปตรวจสอบลึกๆแล้วล่ะ อืม